บริเวณต้นว่าค่ะต้นหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีคนผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นเดียวกันเนี่ยนะคะ
สามศพแล้วครับเจ้าอาวาสซึ่งอยู่ใกล้ใกล้
วัดซึ่งอยู่ใกล้ต้นว่าต้นนี้นะคะเคยได้รับกิจนิมนต์
สวดมนต์เชิญดวงวิญญาณละแต่หลวงพ่อบอกว่า ไม่น่าจะได้
หลวงพ่อบอกว่างั้นรับสมัครละกัน
คนที่สามารถทำพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของพิธีคุณสัยเนี่ย ครับ
มาทำหน่อยเพราะชาวบ้านตอนนี้ลือกันไปใหญ่แล้ว
มีความกลัวมากว่าจะเกิดเหตุการณ์ตัวตายตัวแทน
เขาเป็นความเชื่อนะว่าเดี๋ยวคนนี้ตาย
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเรียกอีกคนนึงมาตายต่อต่อกัน
ใช่ชาวบ้านบอกว่าอยากให้มาล้างอาถรรพ์ที่ต้นไม้ต้นนี้หน่อยนะฮะ
พระครูอุปถัมภ์ธรรมนิมิตเจ้าอาวาส
วัดเขาชีธรรมนิมิตรจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะที่ต้องรับสมัคร
เพราะว่ามีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่า ฝันฝันเห็นวิญญาณผู้ชายค่ะ
ให้ไปหาที่ต้นว่าแล้วก็ให้เอาเชือกไปด้วย
ซึ่งต้นว่าต้นนี้มีแรงงานชาวกัมพูชาถูกผูกคอตายมาละสามศพ
พระครูบอกว่าก็เคยมีญาตินะผู้เสียชีวิตนิมนต์
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ต้นว่า
แต่ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกแล้ว
หญิงชาวกัมพูชามาหาเพื่อขอความช่วยเหลือทำน้ำมนต์ให้อาบ
แล้วก็เล่าว่าในขณะที่นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น
รู้สึกมีคนมาเคาะประตูและในเนื้อหาความฝันคือ
คนนั้นมาชวนไปผูกคอตายที่ต้นว่า
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ลุกไปเปิดประตู
เพียงแค่ถามตอบกลับไปว่าใคร
ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นนางจูเฮียง
หญิงชาวกัมพูชาที่ผูกคอตายที่ต้นว่าต้นนี้เป็นรายที่สาม
พระครูยังแนะนำว่าควรหาคนที่มีวิชาอาคม
มาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณเฮียน
ก็น่าจะทำให้ทุกคนคลายความหวาดกลัวไปได้

ให้ทางใครที่เขามีวิชาอะไรมาเชิญวิญญาณไป
จะได้ไม่ให้มีใครมาไปผูกคอซ้ำกันต่อต่อไปรายที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ตัดต้นไม้ก็ หาหาหมออะไรมาเชิญวิญญาณไป อย่างเงี้ย
ไปถามทีมกู้ภัยที่ไปเก็บศพทีมกู้ภัยจากกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชาเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเขาเคยทำพิธีนะ
ใช้มีดพกเนี่ยทำเป็นรูปกากบาทที่ต้นว่าเป็นการสะกดบางอย่างที่มองไม่เห็น
เชื่อว่าจะทำให้วิญญาณที่มาก่อเหตุไม่ไปก่อกวนไปชวนใครมาผูกคออีก
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็อยากให้โค้นทิ้งไปเลยได้ไหม
ต้นว่าต้นนี้จะได้จบจบเรื่องราวความอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ